มีภาษิตโบราณอยู่สองสองภาษิต ที่มีความหมายใกล้เคียงกัน
ภาษิตที่หนึ่งก็บอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกเคยได้ยินไหมครับ
ภาษิตที่สองก็บอกความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก
ภาษิตเนี่ยเหมาะเหม็งเลยที่จะที่จะเกิดขึ้นกับวงการตำรวจไทยขณะนี้
เรื่องเลยครับ เรื่องนายบอสเนี่ยก็ทำวงการตำรวจ หม่นหมองไปเยอะแล้วท่านก็รู้
เมื่อวานนี้อัยการก็โยนกลับไปเลยว่าที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะตำรวจทำสำนวนอ่อน
คนก็เข้าใจกันทั้งเมืองว่าทำสำนวนอ่อนเพื่อช่วยผู้ต้องหา
มาถึงเรื่องบ่อน มาถึงเรื่องบ่อนตำรวจหนีไม่พ้น ที่จะถูกกล่าวหาว่าหลีตา
หลีตาสองครั้งครั้งแรก หลีตาให้เปิดบ่อนได้ครั้งที่สองหลีตา ให้ บ่อนเนี่ย
ถอดกล้องวงจรปิดเสียก่อนตำรวจถึงจะเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
ดูหัวข่าวที่เป็นข่าววันนี้สิครับเนี่ยเป็นข่าวใหญ่เลย
หาวงจรปิดยิงสี่ศพบ่อนไขคดีเขย่าตำรวจ
สอสอสองฝ่ายรุมจี้ นายกกับบิ๊กแป๊ะให้ปราบให้สิ้นซาก
อีกฉบับหนึ่งในไทยโพสต์บอกจี้เอาผิดไอ้โม่งลีตาบ่อนพนันถอดวงจรปิดหนี
สิ่งที่ประชาชนเห็นภาพเห็นข่าวแล้วสะเทือนใจก็คือว่า
พอเกิดเหตุยิงกันตายโอ้โหในภาพ มีการขนโต๊ะขนเก้าอี้กลบเกลื่อนหลักฐาน
ในขณะที่ศพคนตายก็ยังนอนอยู่อย่างนั้นน่ะ มันเป็นไปได้ยังไงท่านดูในในคลิป
สองพอเกิดเหตุแล้วก็เห็นภาพคนปีนขึ้นไปถอดกล้องวงจรปิด
เพื่อไม่ให้มีภาพหลักฐานว่าเป็นบ่อน ถอดกล้องวงจรปิดหมดแล้ว
ตำรวจถึงมาทั้งทั้งที่อยู่ห่างกันประมาณสองกิโลเมตรใช้เวลาเป็นชั่วโมง แล้วกว่าจะมาถึง
ที่กังขามากที่สุดคือการคุ้มครองให้บ่อนเปิดได้ ปิดกันไปตั้งนานแล้วตอนนี้กลับมาเปิดใหม่
ทั้งหมดเนี่ย เป็นความเคลื่อนไหวที่โจงครึ่ม แล้วก็ทำให้ประชาชนแคลงใจมาก
เรื่องนี้ต้องคุยกับอดีตตำรวจ คนนี้ครับ
ที่คุณบุ๊กบอกไปเมื่อสักครู่ พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร
อีกตำแหน่งท่านเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เป็นคนที่ออกมาบอกซัดเปรี้ยงเลยว่า นี่เป็นการหลิ่วตา แคลงใจว่าหลิ่วตาให้เปิดบ่อน
ไม่งั้นบ่อนเปิดได้ยังไงสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ตกลงว่าชัดเจนใช่ไหมครับว่าบ่อนนี้เปิดได้ เพราะมีกระบวนการหลิ่วตาหลีตากัน
มันจะไม่ใช่หลิวแล้วดิฮะมันจะเปิดตาเปิดเลย คุณสุภาพ

เขาก็รู้กันมานานแล้วละครับในแวดวงตำรวจนะครับว่าใครเปิดอะไรยังไงนะครับ
ครับครับไม่เร็วครับไม่เร็วไม่ต้องเร็วครับ
เรียกว่าเป็นเป็นตัวจัดการเองเลย
ประมาณนั้นนะครับ ครับ
บ่อนใหญ่ขนาดนี้จะเปิดได้เนี่ย เขาติดต่อแค่ไหนถึงจะเปิดได้
ติดต่อแค่กองแค่โรงพักไม่พอกองกำกับพอไหม
หรือจะต้องรู้กันถึงผู้บัญชาการหรือจะต้องรู้กันถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงจะเปิดได้
บ่อนใหญ่ขนาดนี้นะฮะบ่อนนี้ถือว่าเป็นบ่อนใหญ่นะฮะหนึ่งใน สามในห้าอะไรนะฮะเป็นบ่อนใหญ่ ฮะ
มากนะฮะแม้พื้นที่จะไม่กว้างใหญ่เหมือนต่างจังหวัดนะครับ
แต่ก็ถือเป็นบ่อนใหญ่บ่อนใหญ่แบบนี้ต้องเคลียร์หน่วยที่มีหน้าที่ทุกหน่วยหมดนะครับ
เคลียร์ ผู้ มีหน้าที่ทุกหน่วยใครก็ไปจับได้หมดว่าอย่างนั้นเถอะฉะนั้นต้องเคลียร์หมด นะ ฮะตั้งแต่พื้นที่
หน่วยไหนที่มีหน้าที่เนี่ยนะฮะต้องให้ทั่วถึงหมดนะครับ
แต่ นี่เรียนตรงๆว่าทางฝ่ายปกครองเนี่ยกรมการปกครองเนี่ยนะครับเขายังเท่าถูกผมได้ยินยังยังไม่สามารถจะเคลียร์ได้แต่ว่ากรมปกครองเขามีขีดจำกัดในการออกปฏิบัติการเพราะเขามีหน่วยอยู่ส่วนกลางกำลังเขาก็น้อยนะฮะกว่าจะไปนู่นไปนี่ครั้งหนึ่งนะฮะทั้งทั้งพวก ไอ้ผู้ประกอบการพวกนี้ก็ไม่กลัวหรอกครับกรมปกครอง ครับอืม ครับ
ถ้าต้องเคลียร์หลายจุดหลายระดับเนี่ย เวลา เวลาบ่อนถูกจับไปย้ายแค่ห้าเสือของสอนอเนี่ย
มันไม่แฟร์สิท่ะ

พวกพื้นที่ก็ตามน้ำนะฮะ

คนมีอำนาจก็ต้องคอยดูแลพวกห้าแพะพวกนี้

เลือดตกยางออกคอขาดบาดตายถูกไล่ออกจากราชการ

เด้งไปเด้งมาเด้งมาเด้งไปแบบนี้แหละครับ

จับบอลแต่ละทีแล้วย้ายห้าเสือออกไปเนี่ย

ก็เป็นการเล่นละครหลอกประชาชนไปนะฮะหลอกสื่อหลอกประชาชนไปว่าเด้งแล้วลงโทษแล้วนะฮะแต่

ไม่เคยมีใครถูกลงโทษจริงเลยนะครับ
ตัดเงินเดือนยังไม่เคยเลย

ซ้ำบางคนก็ยังเลื่อนตำแหน่งนะฮะเป็นนู่น

กองกำกับส่งถึงกองบังคับการ
กองบังคับการส่งต่อขึ้นไปอีก

ทำยังไงคราวนี้จะให้มีการสอบสวน
เหมือนกับที่เกิดเรื่องของบอสครับ

ท่านนายกเนี่ยจะต้องพูดนะฮะและต้องสั่งการ
นะฮะจริงจังนะครับ

ผมฟัง พลเอกชาญชัย
ก็พูดแบบไม่มีอะไรฮะจำเด็กกวดขัน

กำชับการปฏิบัติมีมาตรการ

แผ่นเสียงตกร่อง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย

ท่านฟังแล้วเป็นยังไงครับ
ประชาชนเด็กเขาก็ยังขำเลยอาจารย์

เพราะว่าเขาคงนึกลืมนึกไปว่าเดี๋ยวนี้

มันมีภาพที่หลุดออกมาเยอะแยะนะครับ

ศพก็นอนอยู่นะฮะ

ศพทำไมยังเหลือหนึ่งโต๊ะเนี่ย

ถ้าไม่เกรงใจคงจะยกไปหมดเลยฮะ
อันนี้อันนี้ผมคิดเอานะ

จะได้อ้างได้ว่าเป็นบ่อนวิ่ง

ถ้าไม่มีศพของคนแจกไพ่

ก็คงยกไปแล้วล่ะครับอ๋อ

อาจารย์สังเกตดีจะมีผู้หญิงเขานอนทับอยู่บนโต๊ะนะฮะ

จะยกก็เดี๋ยวจะอีกข้อหาหนึ่งเรื่องเคลื่อนย้ายศพนะฮะ

คนที่ไปยกข้าวยกของที่เราเห็นเดินไปเดินมา
ตอนศพนอนอยู่เนี่ยมีความผิดนะฮะ

ลายพยาหลักฐานคดีอาญาทั้งนั้นเลยนะครับ

ใครที่มีหน้าปรากฏอยู่แล้วรู้สึกก็จะมีคนยืนบัญชาการอยู่ด้วยนะ

ก็ทำลายหลักฐานฮะทำลายพยาหลักฐานคดี
การขนย้ายโต๊ะเก้าอี้ออกจากห้องไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นั่นก็ผิด
เพราะทุกอย่างเนี่ยสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันเป็นพยานหลักฐาน

คดีฆ่าคนตายคดีเล่นการพนัน

ไอ้กล้องไอ้ตัวกล้องเนี่ยมันเป็นเลนส์เฉยนะครับ

แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขณะก่อนยิงยิงกันหลังยิงชุลมุน
มันจริงไม่แทบไม่ต้องสอบปากคำใครฮะอาจารย์

มันจะเป็นอนุสรส่งผลไปถึง

เรื่องบอสเนี่ยพอเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ย
คนก็บอกต่อไปนี้เนี่ยเรื่องแบบนี้ ไม่น่าจะเกิดแล้วเพราะว่าโอ้โหมันเสียหายเยอะ
การจับบ่อนคราวนี้ฆ่ากันตายในบ่อนเนี่ยมันจะส่งผลทำให้
จากนี้ไปเนี่ยบ่อนจะแหยงและไม่กล้าเปิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยกันแบบนี้เนี่ย
มันจะส่งผลถึงขนาดนั้นได้ไหม แรงสะเทือน ระดับหนึ่งครับ
ก็คงสงบไปสักสองเดือนสามเดือนนะครับ เว้นแต่ว่าท่านนายกนะครับ
จะลงมาดูเรื่องนี้จริงจังและมีการลงโทษนะครับ
บางคนต้องถึงขั้นไล่ออกปลดออกนะฮะติดคุกติดตารางนะครับ
ราชการเองก็เหมือนกันต้องตรวจสอบนะครับว่าตำรวจไปที่เกิดเหตุเนี่ย
คนแรกเนี่ยสายตรวจเนี่ยเขาถึงตอนกี่โมงถึงแล้วทำอะไรยังไง
สั่งใครสั่งมาให้คุมเชิงอะไรยังไงนะฮะ
เกิดตั้งแต่สามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มใช่ไหมฮะกว่ารู้สึกว่ากว่าจะเคลียร์สี่ชั่วโมงครับ
บ่อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมีตั้งหลายโต๊ะหลายขอนเนี่ยนะ ผลประโยชน์ที่จะส่งไปเจือจานคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ครับ
เป็น ถ้าพิษเป็นวันเป็นเดือนเนี่ยท่านพอพอรู้ตัวเลขไหม
ไม่รู้ตัวเลขละเอียดนะครับแต่ก็เดือนหนึ่งเป็นล้านล้านนะครับ
เดือนเป็นล้านล้านหลายล้านครับหลายล้านครับเดือนละหลายล้าน
กรณีนี้เหมือนกันนะก็เป็นการโกงกันครับ ครับ
ก็คงตอนนี้ก็เขียนนิยายอยู่ครับท่านสุภาพ
ก็เขียนนิยายอยู่นะครับมีโต๊ะเดียวบ้างนู่นนี่นี่นั่น
สอบปากคำคนนี้นะครับเอ่อ เขียนนิยายให้อัยการอ่านนะฮะ อ่า ฮะ
ไม่มีใครติดตามบ้างเหรอว่าไอ้คนร้ายคนสุดท้ายที่ยิงในถาวรเนี่ย
นะฮะนายถาวรถูกยิงเนี่ยคนร้ายยังลอยนวลนะฮะ ครับ
ครับเพราะว่าถาวรยิงคนสามคนยิงสารวัตรยิงผู้หญิงสองคน
ถาวรถูกยิงตายตอนสุดท้ายหลังจากเขาจำนวนแล้วด้วยซ้ำไป
ไม่มีกระสุนแล้ว นี่ฆ่าคนตายนะฮะไม่ใช่วิสามัญครับ ครับครับ
เอาล่ะ ต้องตามดูว่ามันจะเขย่าเก้าอี้ใครได้บ้างเรื่องนี้
ขึ้นอยู่กับนายกใช่ไหมครับว่า นายกในฐานะคนคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ใช่ครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องเก้าอี้ใครหรอกครับ
ผมว่าต้องนำมาสู่พูดถึงการปฏิรูปนะฮะ สุภาพนะครับ
ว่าจะปฏิรูปยังไงไม่ให้ตำรวจไปเห็นหลักฐานแบบนี้ฝ่ายเดียว
เขาก็ย่ามใจเขาก็ทำอย่างนี้ฮะอันนี้เป็นการสอบสวนทำลายพยาหลักฐานเลยนะฮะ
ครับก็ที่เรา คุยกันมาตลอดว่า อัยการเนี่ยไม่ใช่สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ควรจะเข้าไปยังไงด้วยเอาละขอบคุณพันตรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรนะฮะ
ขอบคุณท่านครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ครับ สวัสดีครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งที่ผมคิดว่า มันซ้ำเติมสถานการณ์ให้คน
ห่อเหี่ยวจิตใจมีความรู้สึกว่านี่มันอะไรกันนักหนา
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ อย่างที่ท่านรองบอกไม่ได้หรี่ตาแล้วมั้งฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ติดตามข่าวของเราต่อเนื่องเหมือนกันคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดคลิป
เป็นคลิปแอบถ่ายภายในบ่อนพระรามสามหลังจากที่มีการยิงกัน
แล้วก็เป็นคลิปเลยนะฮะพบว่ามีชายชะกันเนี่ย
ถอดพวกกล้องวงจรปิดออกมาก่อนหน้านั้นในโลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่เป็นภาพนิ่ง
ใช่ภาพนิ่งเราก็เห็นแล้วนะคือปีนบันไดขึ้นไปไปถอดกล้องวงจรปิด
ในขณะที่มีศพอยู่ที่พื้นแต่คราวนี้มาให้ดูแบบเป็นคลิปเลยค่ะ
รอสักครู่เดียวนะฮะขณะที่ชุดสอบสวนก็ตอนแรกบอกว่าได้รับการประสานจากนายบอย
ซึ่งนายบอยน่าจะเป็นคนยิงนายถาวรเสียชีวิตในการที่จะเข้ามอบตัวด้วยนะฮะ